ก็มีนำเสนอเหมือนกันของฝากที่อยากจะพาไปซื้อกลับบ้าน
พาไปทานก่อนกลับบ้านนั่นก็คือขนมจีน ขนมจีนเนี่ยขนมจีนเหรอ
เป็นขนมของเป็นอาหารสิไม่ใช่ ไม่ใช่ขนมนะ
เป็นอาหารที่สามารถซื้อมาเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านได้ด้วยนะคะ
และที่ร้านนี้เขาเป็นขนมจีนเส้นสดทำเองสดสะอาดแบบวันต่อวันเลย
แล้วที่สำคัญเป็นสีสันเนี่ยทำมาจากสมุนไพร สีจากธรรม้ชาติไม่มี การปรุง แต่ง นะคะโอ น่าทานจังค่ะ ครับ
เส้นขนมจีนสีสันสวยงามที่เราเห็นอยู่นี้คือเส้นขนมจีนแป้งสดสูตรนคร
อยู่ใจกลางเมืองยะลาเลยค่ะเป็นของร้านนครโภชนา
ขนมจีนเส้นสดเนี่ยนะคะซึ่งร้านเขาเนี่ยโชว์การผลิตให้เห็นเพื่อว่าย้ำเน้นให้เห็นว่าสินค้าที่เขาทำ
มันสดสะอาดถูกหลักอนามัยและไม่ใช้สีผสมอาหารรวมไปถึงไม่ใช้สารกันบูดด้วย
แต่ว่าสีที่ได้อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นสีที่ใช้สีธรรมชาติ
อย่างเช่นสีม่วงเนี่ยมาจากดอกอัญชันแหละแน่นอนอยู่แล้วสีเขียวมาจากใบเตย
สีเหลืองจากขมิ้นและสีแดงจากดอกกะหล่ำอย่างนี้ค่ะเป็นต้นนะคะ
ที่สำคัญที่ร้านการันตีด้วยว่าเส้นเนี่ยนะเป็นเส้นขนมจีนสดแบบฮาลาน
มีความสดสะอาดถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามด้วยคนมุสลิมทานได้นะคะ
โดยทางร้านเขาขายทั้งหมดสองแบบก็คือขายแบบเส้นขนมจีนสดๆอย่างเดียวครับค่ะ
ใครอยากซื้อเป็นของฝากก็จะซื้อแต่เส้นขนมจีนเส้นสดกลับไปก็ได้
เพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อเขาทำเองถ้าเส้นขาวแบบนี้
ก็จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ส่วนถ้าเส้นที่เป็นสีสี
ก็จะขายกิโลกรัมละห้าสิบบาทในส่วนที่ขายเป็นเส้นเป็นของฝากเนี่ยนะคะ
เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าพัน บาทต่อวันเนี่ยจะเป็นเส้นสดสีต่างแบบนี้
สวยงามมากไม่ใส่สารใดทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าขายเป็นชุดพร้อมกับน้ำยา ครับ
ก็คือเป็นขนมจีนน้ำยาซื้อฮิ้วกลับบ้านไปชุดละสามสิบบาท
มีหลายน้ำยาเลยรวมไปถึงน้ำยาปูด้วยแต่น้ำยาปูเนี่ยจะอยู่ที่ชุดละหกสิบบาท
จะกินที่ร้านจะเอากลับไปฝากคนที่บ้านหรือจะถือติดไม้ติดมือกลับไปก็ได้เหมือนกัน
ครับ ส่วนที่ขายคู่กันเนี่ยนะเป็นเซตเนี่ยนะ
ขายได้เฉลี่ยวันละ แปดพัน บาท โอ้โหเฉลี่ยวันละ แปดพัน
รวมเป็นหมื่นกว่าบาทคุณร้านเนี่ยนะร้านจะเปิดขายทุกวัน
หยุดหนึ่งวันวันอาทิตย์ขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ไปเลยคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยกันได้เลยร้านนครโภชนามาเรียม
ขนมจีนเส้นสดยะลานะคะตั้งอยู่แถวถนนพิพิษพักดี
ตำบลสเตงในเขตเทศบาลนครยะลานะคะหรือว่าไปไม่ถูกก็สอบถาม
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลย ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก เจ็ด เจ็ด เก้า สาม ห้า ค่ะ
นี่เป็นขั้นตอนวิธีการทำเส้นสดที่เขาแบบเปิดเผยเลย
ให้ดูชัดว่ามันสะอาดมากนะเครื่องเขาก็สะอาดเหมือนกัน